ส่วนที่นครชัยศรีค่ะจังหวัดนครปฐมมีกลุ่มชายหญิงหกคน
จ้าหน้าที่บริษัทส่งของไปทำร้ายถึงในสำนักงานเลยนะ
ถามว่าทำไปทำไมเขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่คนนี้พูดจาไม่เข้าหู
ในอำเภอนครชัยศรีนครปฐมค่ะ
แต่ว่าในคลิปไม่มีเสียงนะคะจะเห็นแต่ภาพ
ตอนแรกมีลูกค้าสองคนเดินเข้ามาชี้หน้าด่าพนักงานที่เคาน์เตอร์ด้านในสุด
ด่าไปก็ถ่ายคลิปไปด้วย
จากนั้นมีชายหญิงเดินเข้ามาสมทบอีกสี่คนค่ะ
จู่ลูกค้าผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปเอื้อมมือไปจิกหัวพนักงานสาวที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ก่อนเลย
แล้วก็ตบไปประมาณสามถึงสี่ที
ก่อนที่เพื่อนที่มาด้วยกันจะรุมตบกันชุลมุนเลยค่ะ
ต่อหน้าต่อตาพนักงานคนอื่นในร้านเขาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยอะค่ะ

ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีทั้งถีบทั้งจิกหัวทั้งโยนของใส่
มีคนนึงอ้อมไปด้านหลังไปทุบ
พนักงานต้องรีบเข้าไปดึงตัวออกมา
ขณะที่กลุ่มลูกค้าหัวร้อนที่มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะ
ลักษณะหกรุมหนึ่ง ที่หนักสุดคือยกเก้าอี้ทุ่มใส่ น้องพนักงานลงไปนอนกับพื้นเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงอีกคนเข้าไปจิกหัว
แล้วก็ต่อยซ้ำอีกหลายครั้งคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
แล้วพนักงานหญิงเนี่ยพูดจาไม่ถูกคูค่ะ
กลับไปตามพวกมามารุมทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงเป็นอย่างไรยังคงต้องรอฟังทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่การบุกเข้าไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้ค่ะถือว่าผิดกฎหมาย
หลายคนแนะนำให้เอาคลิปนี้ไปแจ้งความแล้วก็เอาผิด
เพราะดูแล้วเป็นการทำเกินกว่าเหตุและเป็นการรุมทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
ก็เปิดประเด็นอันนี้ไว้ก่อนนะคะเป็นฝากฝั่ง
เป็นข้อมูลจากคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็อยากได้ข้อมูลของอีกฝ่ายก็คือฝ่ายที่เข้าไปทำร้ายร่างกายให้ชี้แจงออกมา
มันเกิดอะไรขึ้นแค่พูดจาไม่ถูกหูแค่นั้นหรือเปล่า
ว่ามันเกิดอะไรนะคะเพราะว่าก็เป็นคลิปภาพเหตุการณ์
แต่ว่าไม่มีไม่มีเสียงให้ได้ยินด้วยนะคะ
ก็ถ้ามีอีกฝ่ายหนึ่งชี้แจงก็จะได้นำเสนอกันต่อไป